คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที

จริงวันนี้ผมตั้งใจจะใส่เสื้อเรโคบามาเลยนะ แต่ว่าลืม ออกจากบ้านแล้วลืมพอดี พอดีช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีครับก็เลยแบบลืมลืมเลือนๆเลยเฮ้ย ไม่เท่เลย

เราจะต้องพูดถึงเขาเร็วกว่านี้

แต่เพราะว่าด้วยความที่เรางดไปสองสัปดาห์

ใช่เพราะวันเกิดเขาวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
นี่ก็เลื่อนมา สองอาทิตย์ ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่ผมไปต่างประเทศ
แล้วก็ ไม่สะดวกที่จะอัดเลย

เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องอัดนี้ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ได้แน่นอน นะครับ
ตอนนี้เรโคบาอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ทุกวันนี้ถือว่าถือว่าเขาเรียกว่า up step ขึ้นมากว่าเดิม
มากเพราะว่าในหลายฟุตบอลโลกเขาก็แบบ ไปลึกนะ
แล้วก็นักเตะ ที่เนมมิ่ง ดาวินนูนเยสไงครับ แน่นอน เขาก็มีเยอะตั้งแต่อาจจริงๆมาตั้งแต่โอ้โซเรสก็ใช่

ชื่อฉันมันเริ่มมันเริ่มเป็นบิ๊กเนมขึ้นเรื่อยๆ อ่า ใช่ใช่ ใช่

ฝีมือหรืออะไรมันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้
ฝีมือฝีเท้าเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นระดับท็อป
การโดนคาดหวังการคาดตรงค่าตัว
มันทำให้สปอร์ตมันมันฉายมากขึ้น

คนก็เริ่มเห็นนักเตะคนนี้มากขึ้น
ก็คนนี้ แฟนบอลเกาโชเซรายุค
ตั้งแต่ยุคปลายเก้าศูนย์ต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดี
เพราะว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่มีสีสันมากที่สุดคนหนึ่ง
ของวงการลูกหนังอิตาลีในเวลานั้นเลย อ่า
ผมยังจำได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็จำได้ละเอียด
เพราะด้วยความที่แบบเขาก็หักหลังทีม อย่างเจ็บปวดเหมือนกัน อืม อ่าอ่าอ่าอ่า เข้าใจได้

แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นแบบผู้เล่นที่ผมผมทันดูอย่างเงี้ย
มันนึกไม่ออกว่าจะเป็นคนไหนอื่นที่แบบทำให้แบบเรารู้สึกชื่นชอบในทีมทีมนี้
นะครับ โอ้นี่แปลว่าแปลว่าพี่บอย พี่บอยนี่เขียน อี พี นี้ด้วยนักเตะที่ชอบระดับต้น

ของทีมเชียร์ทีมหลักด้วยซ้ำ

ก็คือถ้าถ้าเห็นแบบเห็นมีขายเมื่อไหร่อะผมก็จะกั้นใจซื้อแทบจะทุกครั้ง

แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นเสื้อยุคเก่าๆอะตั้งแบบประมาณช่วงเก้าสิบปลายเก้าสิบต้นสองพันอะ

แต่ต้องไม่แพงเกินไปนะ เอาครับ อ่า
เป็นนักเตะที่มีเทคนิค เอ่อเทคนิคดีแ พรวพราวอืม
แล้วก็ผมจำได้แม่นยำว่าเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมลุก
คุณจะจับเขาไปเล่นกองหน้าตัวเป้าก็ได้นะ

หรือปีกขวาจริงก็เล่นได้นะแต่แต่โอเคอาจจะไม่ดีเท่า
แต่ปีกซ้ายอะเล่นได้ เออเป็นแบบครบอะครับ อืม
หลาก็ยิงได้ยี่สิบห้าก็ยิงได้สามสิบก็ยิงมาแล้ว
นี่พยายามคิดคิดย้อนภาพกลับไป สมัยที่เขาเล่นอืม
มีมีอยู่บางลูกเขาก็เคยยิงจากแบบริมเส้นข้างสนามก็เข้า แต่แต่ที่ที่มัน
ที่มันยังผมยังจำได้อยู่อีกหนึ่งอีกหนึ่งลูกนึงก็คือการ ยิงเข้าจากลูกเตะมุมอะ

ถึงสองลูกอะ คือเป็นเอาจริงแม่งยากมาก นะเว้ย ยาก ยาก
ซึ่งอันนี้ต้องพูดอย่างนี้ถ้าคนเตะบอลน่าจะพอนึกออก
คือต้องปั่นไซส์ให้ตรงกรอบถือว่ายากแล้วนะ
ต้องให้โกรับไม่ได้อีก ใช่มันต้องอ้อม
มันต้องอ้อมหัวกองหลังหัวกองหน้า
หลายคนมากนะถึงจะอ้อมเข้าไปอะซึ่งมันโอ้ย

นี่คือแบบเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งคนหนึ่งในช่วงแบบปลายเก้าสิบต้นสองพัน

ครับ อาวาโลเรโคบานะครับมีชื่อเต็มๆ

เกิดที่มอนเตวิเดโอซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศอุรุกวัยนะครับ
ในช่วงที่เป็นดาวรุ่งก็ต้องบอกว่า

แต่ว่า ความเก่งของเขาอะ สุดท้ายอะมันก็เริ่มค่อยๆฉายแสง ฉายแววออกมานะครับอืม อืม
เขาถูกโน้ตเอาไว้ว่าเป็นผู้เล่นที่ เรียกว่ามีเทคนิคดี
เหมือนที่บอกไปครับเทคนิคแพรวๆเล่นได้หลายตำแหน่งในเกมรุกนะครับ

แล้วก็ถูกจับตามองว่าเป็น นักเตะกองหน้าที่มีความเร็ว
มีสกิลที่ดีมีการจบสกอร์ที่ดีนะครับ
เป็นทีมในบ้านเกิดนะครับ
เขาก็เคยผลิตกองหน้าชั้นดีให้กับวงการลูกหนังมาแล้วหลายคนนะ

เป็นไงล่ะฮะไม่ธรรมดานะ

วันนี้เพิ่งรู้นะว่าว่าสองคนนี้มาจากทีมนี้
ซึ่งแปลว่าถ้าอยู่ทีมนี้ผมต้องยาว

คนนี้โอ้ต้องเป็นยุค แปดศูนย์ กว่าๆครับ

เขาลงสนามไปสี่ร้อยสิบเจ็ดเกมยิงไปหนึ่งร้อยสิบหกประตู
มันก็ค่อนข้าง เป็นไปได้ง่ายเหมือนกันนะ

มันเข้มข้นกว่าในปัจจุบันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องบอกว่า นักเตะในอิตาลีหลายคนก็
ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ก็จะมีความผูกพันกับทีมทีมนั้น
อยู่กับจนจนค้าแข้งจนเลิกค้าแข้งก็หลายคนเหมือนกันนะ อืม
เขาเห็นแล้วก็ก็คือเหมือนที่ที่บอกไปก็คือ
เป็นนักเตะที่เล่นได้เกมลุกได้อย่างยอดเยี่ยม
มี skill การจบสกอร์ที่แบบคมมากๆนะครับ
ล้านปอนด์กับนักเตะดาวรุ่งสิบเก้าปี ไม่ถูก อ่า
ไม่ถูกถือว่าแพง ด้วยซ้ำ อืม สมัยนั้นถือว่าไม่ถูกถือว่า ไม่ถูก
ปีเก้าหกนักเตะสาม สามล้านปอนด์นี้ถือว่าก็ ก็ประมาณ ยี่สิบกว่าล้านปัจจุบันได้อยู่นะ อืม
แล้วก็เป็นนักเตะที่ไม่เคยพิสูจน์ตัวเองในยุโรป
อันนี้คือมาจาก มาจากอเมริกาใต้แล้วตรงมายุโรปเลยซึ่ง

มัน มันมี หลายอย่างเนาะที่เราเคยคุยกันมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่การเล่นฟุตบอลเสี่ยง เสี่ยงใช่
มันคือมันคือโอ้โหสภาพอากาศ อาหารครอบครัว
ทุกอย่างมันส่งผลหมดส่งผลลง ไปในสนามหมด ใช่
ใช่ใช่ สาเหตุที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างแพง
เพราะว่าถ้าเราเทียบค่าตัวสถิติโลกในตอนนั้นนะ
อันนั้น สิบเก้าจุดห้า ล้าน ถ้าลองเทียบดูว่าสามล้านกับ สิบเก้าจุดห้า ล้านอะ

เขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของฝีเท้าครับ

เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ที่คนญี่ปุ่นคนเอเชียเนี่ยเขาอพยพย้ายไปอยู่ฝั่งอเมริกาใต้เยอะ ในช่วง

ทั้งๆที่ถูกส่งลงมาในสนามนาทีที่เจ็ดสิบสอง
นั่นแปลว่าเขาใช้เวลาแค่สิบแปดนาทีในการยิงสองประตู
ด้วยการยิงไกลนะครับจากระยะเกือบสี่สิบหลา นะครับ
แล้วก็ลูกที่สองซึ่งเป็นลูกฟรีคิก นะครับ

ตลอด ที่เขาเป็นนักเตะอาชีพอะครับ อ่า
แล้วก็ยิงระเบิดระเบิดเหมือนกันนะครับ
มีพละกำลังการยิงประตูที่หนักหน่วงมีฟรีคิกที่แม่นยำมีท่วงท่าที่สวยงามในการเล่นฟุตบอล

แล้วก็หลุดออกจากทีมตัวจริงบ่อยครั้งด้วย
เหมือนที่พี่ตาบอกเลยก็คือว่าปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอิตาลี วัฒนธรรมอิตาลี

ทีมจากเมือง เวนิชนะครับ อืม
มีเรื่องเล่าเล็กน้อยครับอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าใครเล่านะ
มีปัญหาเรื่องของการมาซ้อมสาย นะครับ
เชี่ยอุ้ยขอโทษอุทานอุทานหยาบไปหน่อยแต่ว่า เออแต่ว่าเออตลกดีว่ะ เออ

ชั้นอยู่แล้วก็รอดเลยครับ รอดไปเลยนะครับ อ่า

ใช่นั่นเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมครับหลายๆทีมในยุคปัจจุบันน่ะ
เขาเลยใส่เงื่อนไขเอาว่าถ้าเจอกับต้นสกัดที่แท้จริงอะห้ามลงสนาม
เพราะว่ามันจะกลัวแบบนี้แหละ
มันก็จะแย่นะมันจะรู้สึกแย่ไปกว่าเดิมอีก

ยิงโดนไม่พอแบบไม่ เป็นอาวุธของเรา

กลายเป็นแบบยื่นดาบให้ศัตรูอะไรอย่าง นี้ นะครับ เออ เออเออ
ที่เล่นให้กับเวเนเซียได้อย่างเยี่ยมยอดนะครับ
ทำให้ฤดูกาลถัดมาก็คือ หนึ่งเก้า
ถ้าไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย เขาก็จะได้ลงสนาม

ยืนยาวเป็นตัวหลักนะครับ

ยิงไปสิบประตูกับแปดแอสซิสต์ อืม
ยกย่องให้เป็นตำนานคนหนึ่งของสโมสร
ก็คือว่า มันมีคนเคยถามว่า อืมฮึ
ถามว่าใครคือนักเตะในดวงใจของคุณ
เขาตอบแบบไม่ต้องคิดด้วยเขาบอกว่าเรโคบา
ไม่ใช่โรนันโดนะครับ
เพราะว่า เหมือนที่ผมบอกไปก็คือ
ตอนหลังจบฟุตบอลโลกสองพันสองนะครับ
ก็คือตอนนั้นโรนัลโดฟอร์มสุดยอดมาก
กับทีมชาติบราซิลที่ที่เล่นในฟุตบอลโลกที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ใช่ไหมครับ
ย้อนกลับไปฟังได้ เราเราพูด ไว้เรื่องนี้ ย้อนกลับ ไปฟังได้

ที่แบบโรนโดเจ็บไม่ได้ลงสนาม
คือรักษาจ่ายค่ารักษาให้อยู่อะ

จะไปรักษาที่ต่างประเทศที่บ้านอะไรกูให้ไปหมด อะไรก็ให้หมดน่ะ
แล้วก็เออก็ ย้ายเฉย

มันไม่ใช่เรื่องเงินแล้วไงตรงนั้นตรงนั้นไม่ใช่เรื่องเงิน

ใจใจจริงอะเขาก็ไม่พอใจโรนัลโด
แต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะ
ที่ทีมปฏิเสธไม่ได้ อืม นะครับ อันที่จริงอืมอืม
ต้องบอกว่าเรโคบา เป็นที่ชื่นชอบของโมนาติ

ที่นักฟุตบอลที่ดีจะต้องมี

ใช่ครับคือ มีความสวยงามอะการเล่นของเขามันมันมันดูเพลิดเพลินตา
มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าทุกอย่างมันมันดูมันดูมันดูสุดยอดไปหมดเลยครับ
การเลี้ยงบอลก็แบบโอ้โหสวยความสามารถเฉพาะตัวก็ดีพอเป็นลูกฟรีคิก
ถ้าเป็นเรโคบายิงฟรีคิกอย่างเงี้ยแบบคือคือ

อารมณ์เหมือนแบบถ้ายุคสมัยนี้คงแบบเจมส์วอร์ดเพราอย่างเงี้ย

แบบดูแล้วเป็น เออเปอร์เซ็นต์แบบ
แต่อย่าไปยิงจุดโทษนะจุดโทษมันมันง่ายไปมันมันจะยิงติดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแบบขอไกลๆนิดนึง จุดโทษมันแบบกรอบสิบ สิบแปดหลา อืม
มันมันมันใกล้ไปไม่เท่ไป เออ อะมันไม่เท่ไม่เท่ โมซาร่ายังยิงออกเลยล่าสุดปวดกระบาลจริง
ขอสักแบบยี่สิบหลากำลัง ดีอะไร เงี้ยแบบได้ วางเท้าถูกนะครับ อ่า อ่า อ่าอ่า
ด้วยความที่เหมือนที่พี่ต้าบอกครับโมรติก็คงมองเลโคบาเป็นเด็กเส้นคนหนึ่งครับ อื
กับเรโคบานะครับก็เป็นสัญญาระยะยาวห้าปีก็คือจากปีสองพันหนึ่งจนถึงปีสองพันหกนะครับ
ตอนนั้นไม่มีการเปิดเผยค่าเหนื่อยที่แน่ชัด แต่ ในหลายเว็บไซต์ก็ลงตรงกันว่า อืม
ตอนนั้นเลโคบาคือนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลก ปี สองพันห้ นึ่ง อืม นะครับ โอ
ในช่วงเวลาที่ที่เรโคบาอยู่กับทีมนะครับ
คือถ้าพูดแบบอันนี้แบบพูดแบบแฟร์โดยที่แบบถอดความเป็นแฟนคลับเนรัสซูรี่ทิ้งอะ
มันไม่มีคนสู้คุณได้แล้วอะคุณไม่ได้แชมป์คุณก็บ้าเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าตอนปี สองพันสิบ ยุคโชเซ่มูรินโญ่อะ
ปล่อยง่ายๆแต่ก็ค่าตัวแพงนะ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง นี่ก็น่าตอนนั้นน่าจะค่าตัวเกาะอังกฤษเลยมั้ง นะครับ อืม อืม
ก็คือเป็นนักเตะที่แทบจะเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมลุกอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นสามประสานจะบอกเป็นสามประสานได้ไหมก็คงได้แหละ
เพียงแต่ว่ามันก็ไปไม่สุดนะครับมันก็ไปไม่สุด
แต่ก็น่าเสียดายนิดนึงสำหรับในมุมของแฟนบอลนะ
เพราะว่าแบบมันมัน มันไม่เจอกันอะ แต่ แต่มันก็พูดยากเหมือนกันน่าสนใจนะ อ่า อ่าอ่า
ก็น่าเสียดายแต่ว่าพอ มันก็เรียกว่าไงมันไม่สมพงษ์กันอะ เวลามันเวลามันไม่ประจวบ อืม
เนื่องจากว่าตอนนั้นเราเจอกับภาวะโควิดใช่ไหมครับ อืม
นะครับก็เจอปัญหาเรื่องของโควิดเหมือนกัน ตามด้วยเรื่องของรัฐบาลจีน
เขาไม่อนุมัติให้มีการนำเงินหยวนออกนอกประเทศ
ประมาณ กลมๆก็คือสองร้อยสี่สิบล้านยูโร มีกำหนด เริ่มจ่ายหนี้ก็คือสองพันยี่สิบสี่ นะครับอืม อืม
เพื่อที่จะเอาเงินก้อนเนี้ยมาเลี้ยงสโมสรใน ช่วงที่เจอทั้งโควิด เจอทั้งที่เจ้าของทีมเองก็ ก็ อัดฉีดเงินไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยอืมอืมมัน อ่า ปัญหาใหญ่เหลือเกิน อืม
คือเขามองว่าคือถ้า วิธีทางแก้แบบอื่นเยอะแยะอะความรู้สึก
แต่เขารู้สึกว่า ศักยภาพทีมมันลดลงเขาสู้จะออกไปดีกว่า อืมก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะครับ อืม
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขาเลือกที่จะเล่นฟุตบอลด้วยความสบายใจ
ไม่ได้อยากกดดันตัวเอง เพราะว่าการที่คุณจะ ขึ้นมาเป็นจุดที่อยู่สูงที่สุดของโลกอืม
คุณต้องแบบ ต้องซ้อมหนักอะ ต้องต้องทุ่มเทค่อนข้างมากอืม
เขาก็เลือกที่จะมีความสุขในรูปแบบของเขาก็คือ การเป็นนักเตะที่ ที่เป็นที่รักของแฟนบอล อืมฮึ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นนักเตะ ระดับโลกนะครับอย่างที่ความสามารถเขามี
อันนี้พูดกันแบบแฟร์ๆเลย นะครับแม้ว่าจะชอบแต่ก็พูดตรงไปตรงมาก็คือว่า เขามีความสามารถเขามีพรสวรรค์ อืม
แต่ว่าเขา เขาเขาเลือกที่จะไม่ไปเอง อืม นะครับ ไม่ขนาดนั้น อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เยอะไหม ก็ก็โอเคเนาะ ก็โอเคก็โอเคหนึ่งส่วนสามของการลงสนาม ก็โอเค
แล้วก็เป็นนักเตะที่ ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในตำนานของสโมสร นะครับ อืม

เพราะว่า เขาคือหนึ่งในความสุขของแฟนบอลอินเตอร์มิลานในช่วงที่ทีมไม่ได้แชมป์
อันนี้คือพูดแบบ จากใจเลยคือ

มีความยึดมั่นกับทีมแม้ว่าทีมจะไม่ประสบความสำเร็จ
แม้ว่าในช่วงเวลาที่เขาจุดจุดสูงสุดมากๆมันก็มี ข้อเสนอหลายทีมที่ยื่นเข้ามาก็จริงอืม
แล้วก็ได้รับ การจดจำจากแฟนบอลในฐานะที่เป็นนักเตะตำนานคนหนึ่งของสโมสร นะครับ อืม
จริงๆก็เพิ่งเลิกเล่นไปเมื่อไม่นานนี้เอง

ก็เป็นภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่งของ ของ ตำนานคนหนึ่งของสโมสร อืม
เราจำเสื้อ สีอื่นที่เขาใส่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำจริง
จำเสื้ออินเตอร์มิลานได้มากกว่าเสื้อทีมชาติอุรุกวัย นะ ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะอุรุกวัยไม่ได้ไปบอลโลกอะไรอย่างนี้ด้วย
มันไม่ค่อยผ่านตาสื่อสักเท่าไหร่ ใช่ครับ
ก็เป็นอีกคนนึงที่ผมว่าแฟนบอลยุคเก้าศูนย์

ถ้าไม่นับถ้าไม่นับโรเบโตคาร์ลอสไปเป็นกองหน้า

นักเตะเหล่านี้ จะเป็น อะ กาลิโบเวฟตอนที่ เราอัดรายการเนี่ย

แบบเรื่องราวอิตาลีโบเวฟเนี่ยคืออันนี้เสริมนิดนึงคือ เป็นนักเตะที่แบบ อืมเป็นนักเตะคอนเทนต์อะ คือ ฝีเท้า งั้นๆ แต่เรื่อง อืม อ่านัก เตะคอนเทนต์อืมโอ้ยแต่ในแต่ในโหในวินนิ่งอย่างเก่งอะนะ
เขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะประมาณพวกยุคเก้าสิบมันก็เป็นอย่างนี้เยอะคือแบบไม่ได้ขยันซ้อมอะ เออ อ่าอ่าอ่า คือผมอันนี้อันนี้อันนี้มีความรู้สึกเองเนี่ยมีใครอย่ามาด่าผมนะ

นะครับ ไอ้เขาเก่งในเกมไง

คือถ้าถ้าเรื่องทรงผมอะผมว่าเขายืนหนึ่ง
ผมว่าเขาคือนักเตะคนเดียวของโลก

ที่เรื่องเบอร์หนึ่งเรื่องทรงผม อ่าใช่
ไม่มีใครสู้ตาริโบเวฟได้แน่นอน
ถ้าเกิดน้องที่ฟังอยู่แบบไม่ทัน

จัด เด็ดจัดเด็ดจัด เด็ดจริง
นะครับกับกับอาวาโรเรโคบ้า ครับ

เป็นเป็นไอคอนของอินเตอร์หนึ่ง คนเลยล่ะ อืม

อี พี หน้าเราจะไป สปอยได้แล้วเพราะว่านี่
ปกเปิกเสร็จหมดแล้ว นี่กลับมาที่อังกฤษครับ

เขาทำลายสถิติสโมสร ทำล โอ้
มันช่างง่ายซะเหลือเกิน นะครับ ช่างง่ายซะเลย

เราอยากจะพูดมานานแล้วแต่ว่าจริงๆก็อันนี้พูดตรงๆก็คือข้อมูลเขาค่อนข้างน้อยใช่
อันนี้ก็คือพยายามไปแงะมาเท่าที่เท่าที่จะแงะได้ ที่สุดแล้วที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ผมว่าไอ้เป็นใครเนี่ยก็ก็คงจะพอไหวแล้วล่ะ
แต่ว่า เรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงต้องมาต้องมา มาลุ้นสิ ใช่ใช่ ใช่
จนถึง อี พี ต่อจาก สัปดาห์หน้าก็มาละ มา อืม

ซึ่งผมบอกเลยว่าปกสวยมาก
รอลุ้นกันผมเห็นปก ใช่ใช่

ถ้างั้นก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้

ผมไปผมผมจัดอีกรายการหนึ่งใช่ไหมคือจับยาม สามแต้ม จับยาม สามแต้ม

ผมไปผมไปฝากรายการวันเสาร์รายการนู้นทุกครั้งซึ่งจับยามในวันศุกร์
นะ Extra Time ในวันเสาร์นะครับผม

ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงก่อนบอลเตะ

ใหญ่นั้นก็ แย่งอันดับแย่งอันดับสองอันดับสามกัน ใหญ่เหรอ

ถ้าว่ากันตรงมันใหญ่ด้วยชื่อที่มันมาเจอกัน

ตอนนี้มัน เออมันไม่ได้ไม่ได้ คนละเรื่องเลย
ไม่ได้ทำการแข่งขันกันอะ เออเออเออเออ

คิดว่ามีผลต่อการลุ้นแชมป์
อันนี้อันนี้จะโปรโมทจับยามสามแต้มด้วยไหมเนี่ย อ่าใช่

แต่ว่าไม่รู้จะโปรโมททำไมก็ก็ในเมื่อเราเรา ออกหลังอยู่ดี
ออกหลัง โปรโมทไม่ได้ แล้วก็ถ้าใคร ออกหลัง อยู่ดี เออเฮ้ย

เพราะว่าบอลเตะคืนนี้กลาง คืนก็ยังฟังได้ อืม

บอกเลยว่าอ้อนทัวร์มาก

เข้ามาดูเราได้ทุกทุกแพลตฟอร์มแหละนะครับ

ก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้

ผมกับพี่บอยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
โปรดติดตามตอนต่อไป